คือช่วงที่มันมีฝนตกแล้วก็น้ำขังรอการระบายเนี่ย

คนไปถ่ายว่าผู้ชายเทน้ำมันจากร้านค้าลงท่อ

ซึ่งมันเป็นปัญหาที่ทำให้กรทมเจอน้ำท่วมหลายจุด
เพราะว่าไอ้ท่อพวกนี้มันมีขยะไปอุดตันไง
ใช่คุณผู้ชมเคยเห็นไหม มีของเสียจากร้านค้าเนี่ย
เวลาที่เขาไปลอกท่อกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ผู้ต้องขัง

เคยเห็นไอ้แท่งไขมันที่มันแบบว่าน้ำก็ผ่านไม่ได้
แล้วมันตันแล้วเขาต้องตักตักขึ้นมาไหม
คลักเลยอะ คลัก เลย นี่แหละฮะ นั่นแหละ นั่นแหละแบบนั้นแหละ
ภาพนี้พอมันปรากฏภาพแบบนี้

เตือนนะอย่าไปทำมันมีความผิดครับ
ตามพรบรักษาความสะอาดฮะเน้นย้ำเลยอย่าไปทำนะฮะ
เอาไปฟังอาจารย์ชัชชาติหน่อย ต้องระวังนะพวกเรา ติดตาม ความสะอาดห้ามเอาน้ำขยะเอาน้ำ
ท่อระบายน้ำทั้งหมดนะถ้าจับได้ก็ ปรับขั้นสูงสุดเลยนะ ถือว่าทำให้เกิดปัญหาของทั้งส่วนรวมแล้วก็ส่วนตัวด้วย
ส่วนรวมคือ คนน้ำท่วม
ส่วนตัวเองอยู่ตรงนั้นเอง น้ำก็ท่วมตรงนั้นแหละเพราะว่า

ก็เดินไปพูดไปนะคือท่านไปตรวจอุโมงแยกท่าพระ

แล้วก็พูดถึงกรณีภาพถ่ายที่ปรากฏตามสื่อว่า
มีคนไปเทน้ำมันลงท่อระบายน้ำ

เป็นผู้ประกอบการร้านอาหารในเขตจตุจักรฮะ

หรือว่าร้านอื่นก็ทำแบบนี้อันนี้ไม่แน่ใจ
ฝ่ายเทศกิจสำนักงานเขตจตุจักร
ก็ดำเนินคดีแล้วครับตามพรบรักษาความสะอาด
มีโทษปรับอัตราโทษสูงสุดเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทครับ
เพราะว่าเป็นต้นเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดน้ำท่วมขัง
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้อาจารย์ชัชชาติไปตรวจผลงาน ครับตามท้องเรื่อง
ความพร้อมวางแนวกระสอบทราย
รับมือกับน้ำล้นตลิ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ที่บริเวณกรมอู่ทหารเรือเขตบางกอกน้อยด้วย

มีกำลังพลจากกองทัพเรือมาช่วยกัน
กรอกกระสอบทรายวางแนวป้องกัน
อาจารย์ชัชชาติก็ขอบคุณไปยังกองทัพด้วยนะ
ที่มีการส่งกำลังมาสนับสนุนช่วยวางแนวกระสอบทราย
ซึ่งตอนนี้ครับมีจุดที่สำคัญเนี่ยสองจุดคุณผู้ชม
คือบริเวณอู่ทหารเรือธนบุรีซึ่งเป็นจุดฟันหลอ
อีกจุดที่บริเวณถนนเจริญกรุง
ก็จะมีรูรั่วสองจุดคือที่ใต้สะพานตากสิน
และบริเวณสะพานปลาครับ
หลังเสร็จภารกิจช่วงครึ่งวันเช้า พักเที่ยงพอดี
อ่า กินอะไร กินอะไรเอออาจารย์ชัชชาติ
พาไปตลาดพลูกับตลาดรัชดาของกทมอ้าว
ใกล้นี่สิจะไปหาของกินในช่วงพักเที่ยงครับ
ก็มีร้านค้าร้านอาหารเก่าแก่หลากหลายร้านเลย

มีอาหารขึ้นชื่ออย่างกุยช่ายตลาดพลู
อันนี้ดังนะ ของดังเขา
มีข้าวหมูแดงก๋วยเตี๋ยวเนื้อโอ้โหพี่เบิร์ตต้องตามแล้วนะ

แต่เมื่อวานนี้หลายร้านปิดนะวันจันทร์ไง

อาจารย์ชาติชาติก็เลยอดชิมเลยครับ
ก็พาชาวโซเชียลไปดูบรรยากาศตลาด
แล้วก็แวะถ่ายภาพกับพ่อค้าแม่ค้า

ก็มาต้อนรับอาจารย์ชัชชาติ